คุณผู้ชมคะยาเสพติดเนี่ยไม่เคยให้คุณกับใครเลยจริงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มีการรวบรวมกรณีดารากับยาเสพติด
จากที่เป็นดาราโด่งดังก็กลายเป็นดาวดับได้

เมื่อดาราสาวเอมเจษยาถูกตำรวจสายตรวจ
และปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง รวบตัวคาห้องพัก
เมื่อปลายเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
พร้อมของกลางยาไอซ์ยาอีและยาบ้าจำนวนหนึ่ง

และถูกดำเนินคดีในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ
ทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงมืดมนต์ทันที
และไม่ง่ายนักที่จะกลับมายืนในจุดเดิม
หลังนักแสดงตลกรุ่นใหญ่นกวนิดา
ทำผิดซ้ำสองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาไอซ์
หลังรับโทษตามกฎหมายเธอก็ได้รับโอกาสจากรุ่นพี่ในวงการ

โดยเธอยืนยันว่าจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังซ้ำอีกเป็นอันขาด
โดยเธอยืนยันว่าจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังซ้ำอีกเป็นอันขาด
แม้จะมีบทเรียนให้เห็นเป็นตัวอย่าง
แต่ก็ยังมีคนหลงทางเข้าสู่วังวนยาเสพติด
แววจกมกน้องสาวตลกชื่อดัง
ก้าวพลาดถูกจับพร้อมของกลางยาไอซ์
โดยเธอสารภาพยอมรับว่าเสพยาจริง
และขอเข้ารับการบำบัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หลังถูกจับในคดีค้ายาเสพติดพร้อมแฟนนุ่ม
ก่อนจะพ้นโทษเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา
ปัจจุบันเธอได้รับโอกาสให้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง
ท่ามกลางการต้อนรับจากเพื่อนพ้องและแฟนเพลง
รวมทั้งอดีตนักร้องดังที่กำลังมีอนาคตไกล
ที่รับโทษมานานถึง สิบสาม ปีในเรือนจำ
หลังสารดีกาพิพากษาจำคุก ห้าสิบ ปี ปรับ หนึ่ง ล้านบาท
ในคดีมียาเสพติดประเภทยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โดยชีวิตหลังขาดอิสรภาพเขาใช้เวลาทบทวนก้าวที่พลาด
และสามารถคว้าปริญญาตรีหลังใช้ชีวิตในเรือนจำได้ถึงสองใบ
จากคณะศิลปศาสตร์สาขาสารสนเทศ
และคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมาได้สำเร็จ